คุณผู้ชมคะก่อนที่จะไปติดตามประเด็นหนักๆเครียด
ประเด็นต่างประเทศเนี่ยมาดูเรื่องเกี่ยวกับการทานกาแฟ

ไม่รู้ว่าชวนคุณผู้ชมทานกาแฟตอนนี้

เพราะว่าเช้ามานี่จะต้องหากาแฟเข้าร่างกายแล้วนะคะ

อ่าแต่ว่าวันนี้ค่ะจะพาทั้งคุณมนฤดีคุณผู้ชมเนี่ย
ไปรู้จักกาแฟจากลาตินอเมริกา
เอามาขายต้อนรับหน้าร้อนนี้โดยเฉพาะ

ว่าจะทานคู่กับขนมยังไงให้อร่อย
เพราะฉะนั้นไปติดตามเคล็ดลับนี้พร้อมกันนะคะ
กับคุณชดารัตน์โภคธนวัฒน์ค่ะ
กาแฟหอมกลิ่นสมุนไพรเจือกลิ่นแอปพริคอต

เป็นสายพันธุ์กาแฟอาราบิก้าที่หายากพันหนึ่งของโลกค่ะ
บาริสต้าคุณดีเมเจอร์โคเฮม

ศิลปะการชงกาแฟแบบเคเม็กซ์
ซึ่งเป็นวิธีการชงกาแฟแบบคลาสสิก
ทำให้ยังคงรสชาติความหวานทิ้งท้ายค่ะ
แนะนำทานคู่กับช็อกโกแลตถั่ว
หรือพายผลไม้อย่าง Apple Turnover
กลมกล่อมลงตัวสุดๆค่ะ
วันนี้เราได้เชิญคุณเมเจอร์โคแฮน
ซึ่งบินตรงมาจากที่สหรัฐอเมริกาซีแอตเทิลนะคะ
มาแนะนำจัดเวิร์กช็อปให้ความรู้เกี่ยวกับการดื่มกาแฟ

แล้ววันนี้คุณเมเจอร์ก็นำกาแฟ Reserve นะคะจากนิคารากัว
แล้วก็จากคอสตาริกามาให้ได้ชิมกันค่ะ
ส่วนแก้วนี้เป็นอีกหนึ่งกาแฟหายากจากลาตินอเมริกาค่ะ

นำเข้ามาวางขายในช่วงฤดูร้อนนี้ค่ะ
กาแฟชนิดนี้จะหอมกลิ่นดอกชะบาส้ม
มีรสชาติหวานจากลูกพลัมแดง
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของกาแฟที่ปลูกในแถบลาโรคา
แก้วนี้เหมาะรับประทานคู่กับคุกกี้เค้ก
ขนมหวานที่มีส่วนผสมของเปลือกส้ม

และอีกหนึ่งชนิดที่สามารถหาทานได้ในช่วงหน้าร้อนนี้

สกัดรสชาติหวานโดดเด่นของกาแฟออกมาค่ะ

รสส้มแอปเปิ้ลเขียวและน้ำผึ้ง
แก้วนี้นะคะทานคู่กับคุกกี้บราวนี่
หรือขนมที่มีส่วนผสมของแอปเปิ้ลก็ได้ค่ะ

วันนี้กาแฟที่ได้นำให้ทุกคนได้ชิมนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งกาแฟที่คุณเมเจอร์นะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวียังมีโอกาสได้ลองชิมอีกหนึ่งกาแฟหายาก
คอกาแฟดำหลายคนน่าจะชื่นชอบ
เพราะได้สัมผัสรสชาติการคั่วกาแฟแบบเน้น
มาจากนิคารากัวมาราคาโทราซันไรบราซิล และสุมาตราเลกโทบาค่ะ
แต่น่าเสียดายที่เจ้าตัวนี้ไม่ได้นำเข้ามาขายในประเทศไทยค่ะ

บาริสต้าแนะนำว่าให้ลองสูตรกลิ่นหอมอ่อนๆของกาแฟก่อนค่ะ
เป็นการสูดอากาศเข้าไปขณะดื่มเพื่อช่วยระบายความร้อนของกาแฟ
แถมยังเป็นการสเปรย์กาแฟเข้าปากได้อย่างทั่วถึง
ทำให้สามารถลิ้มรสชาติได้เต็มที่อีกด้วยค่ะ

หรืออยากได้คำแนะนำการทานกาแฟให้ได้รสชาติเต็มอิ่ม

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน